เห็นข่าวนี้แล้วก็กลัวแทนสุภาพสตรีเลย

ลงจากคอนโดมามีผู้ชายมาด้วยคนหนึ่งนะ

ไม่จบเท่านั้นเขาเดินตามมาถึงรถผู้หญิงเลยอะ

พี่ไปไหน พี่ไปไหน ฮะ

แล้วนี่คือโชคดีที่ตอนที่เธอขึ้นมาที่รถล็อกรถไว้ก่อน

ถึงแม้ว่าใช่ชื่อไปพ้องก็เปลี่ยนเดี๋ยวนั้นเลยนะ

คุณผู้ชม พอขึ้นรถไปแล้วนะ พยายามผู้ชายคนนั้นวิ่งมา
เหมือนจะเปิดประตูรถอย่างที่พี่น้ำแข็งบอกแล้วมาเคาะประตูด้วยบอกบุ๋มบุ๋มจะไปไหน
โอ้ยังบุ๋มไม่จบอีกดีนะเธอล็อกประตูไว้ก็เลยเปิดประตูไม่ได้ครับ
เธอเลยงงว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครต้องการอะไรมาทำอะไรกันแน่
คนที่มาดูคลิปนี้ครับเป็นห่วงเป็นห่วงตัวผู้หญิงกลัวว่าจะได้รับอันตราย
โดยเฉพาะตอนที่เธอเปิดท้ายรถเก็บของเนี่ย ก็แนะนำว่าเธอควรจะรีบขึ้นรถ
แล้วก็ล็อกรถทันทีเลยหรือว่าถ้าเจอแบบนี้ไปในที่ที่คนเยอะคุณผู้ชมฮะ
ที่ที่คนพลุกพ่านพลุกพ่านหน่อยไปตรงนั้นน่าจะปลอดภัยกว่า
หรือไม่ก็ไปแจ้งรอปภหรือว่านิติบุคคล
ชาวเน็ตบางคนเอออันนี้น่าสงสัยเหมือนกันคุณผู้ชม
ชาวเน็ตเขาบอกว่าหรือผู้ชายคนนั้นเนี่ยมาทวงหนี้
ทวงหนี้กับคนชื่อบุ๋มแต่ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง
ก็เลยลองถามดูลองถามสุ่มไป
คนนี้ใช่บุ๋มหรือเปล่าคนนู้นใช่บุ๋มหรือเปล่า
ก็เลยถามไปเรื่อยก็ยังไม่เจอครับ
หรือก็ไม่แน่นะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่เขาถามมานะ
ว่าอาจจะมีคนแอบเอารูปของเจ้าของคลิปเนี่ย
ไปคุยแชทกับใครหรือไปคุยกับผู้ชายที่เดินตามมาหรือเปล่า
เขาก็เลยมาตามหาคนชื่อบุ๋มนั่นเองครับ